ที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะคะ
มีชาวบ้านเขาไปแจ้งความกับตำรวจที่โรงพักตากใบ
บอกว่าไปพบศพผู้ชายอายุสักประมาณสามสิบสองปี
ถูกยิงเสียชีวิตบนถนนในหมู่บ้านนะคะ
ตำรวจก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบพร้อมทหาร

ไปตรวจสอบคุณผู้ชมปรากฏว่า
ตำรวจบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยคือก่อนวันที่จะมาพบเป็นศพเนี่ย
ขี่รถขับรถแหกด่านตำรวจ เออตำรวจเขาก็เลยตรวจรถยึดตรวจยึดรถไว้เนี่ยนะคะ ค่ะ
ส่วนคนตายเนี่ยก็ปล่อยไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาและสุดท้ายก็มาพบเป็นศพเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบ ผู้ตายก็คือนายกูอัสมันตวนตือเงาะนะคะ
อายุสามสิบสองปีนอนจมกองเลือดอยู่บริเวณริมถนนทางโค้งในหมู่บ้าน
จุดเกิดเหตุก็คือถนนสายกูโบบ้านตะเหลียงหมู่สี่ตำบลเกาะสะท้อน
พอไปถึงนี่นะไปตรวจสอบศพพบบาดแผลถูกยิงด้วยปืนพกไม่ทราบขนาดที่บริเวณศีรษะ
แล้วก็ลำตัวนำนับตูแล้วก็สักประมาณเจ็ดนัด ไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ไม่พบหลักฐานใดของคนร้ายเจ้าหน้าที่ก็เลยส่งศพให้กับโรงพยาบาลตากใบ
เพื่อชนะสูตรพลิกศพการเสียชีวิตต่อไปเนี่ยคุณผู้ชมผู้ตายนะ
ทีนี้จากการสอบสวนสอบถามในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย
ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเจ็ดนัดซ้อน
ก็เลยวิ่งออกมาดูตอนนั้นเนี่ยพบว่าผู้ตายถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
ชาวบ้านไม่เห็นตัวคนร้ายตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจให้ลงพื้นที่มาตรวจสอบ
ตำรวจไปเช็คประวัติผู้ตายทราบว่าช่วงค่ำคืนของยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
ผู้ตายขับรถกระบะหลบหนีการตรวจค้นของตำรวจในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองตากใบ
แล้วขับรถกระบะคันนี้ ไปชนเข้ากับด่านตรวจบริเวณหน้าปรายศนีย์
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวผู้ตายพร้อมกับรถกระบะของกลาง
มาสอบปากคำที่โรงพักตากใบตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
ยึดรถของกลางไว้ส่วนตัวผู้ตายเนี่ยตำรวจก็ปล่อยไป
ไปตรวจค้นรถของผู้ตายก็ไม่พบสิ่งผิดแปลกไม่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
เบื้องต้นชุดสืบสวนคาดว่าปมการสังหารเนี่ยน่ามาจากเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว
ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วก็หนี้สินส่วนตัว
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่เดี๋ยวตอนนี้จะเชิญพยานบุคคล
ซึ่งก็เป็นเครือญาติของผู้ตายแล้วก็ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในจุดเกิดเหตุ
มาให้ปากคำเพื่อรวบรวมข้อมูลแล้วก็ติดตามตัวคนร้าย
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ